ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีคุณคารินกระมุดโยธินนะครับตอนนี้อยู่ที่โรงพยาบาลมหาราชที่นครราชสีมานะครับ
เดี๋ยวไปดูกันหน่อยนะครับว่าที่นั่นเป็นยังไงบ้างนะครับเชิญครับคุณครินครับ
ครับสวัสดีครับคุณภาคภูมิคุณเขมมาสอนครับ

ตอนนี้ผมอยู่ที่หน้าโรงพยาบาล มหาราชนครราชสีมานะครับ ซึ่งเป็นบริเวณตึกฉุกเฉินนะครับ

รวมอยู่ที่นี่และเพื่อมาประชุมกันครับ

เบื้องต้นนะครับว่าขณะนี้มีเลือด

ผู้ได้รับบาดเจ็บจากเหตุการณ์กราดยิง

เบื้องต้นครับก็ได้มีการรายงาน

ซึ่งอยู่ที่ สามสิบเอ็ด คนนะครับ

ผู้ที่มีอาการได้รับบาดเจ็บสาหัสนะครับ
อยู่ที่ สิบ รายนะครับ

หากมีรถพยาบาลวิ่งเข้ามา

และให้การช่วยเหลือนำส่งเข้าห้องฉุกเฉินได้เลยครับ

มีการเตรียมเตียง
ผู้ป่วยไว้รองรับนะครับ

ได้ประชุมอยู่บริเวณชั้น

ศูนย์ช่วยเหลือผู้ป่วยนะครับของโรงพยาบาลครับก็

ที่จะคอยประสานรับ
หากมีการโทรแจ้งมาให้ออกไป

ก็จะ สามารถออกไปได้ทันที
ครับ ครับ

ผู้ที่ได้รับบาดเจ็บครับส่งมาที่

แต่นอกจากโรงพยาบาลมหาราชแล้วนะครับก็ยังจะมีโรงพยาบาลกรุงเทพครับ
ตอนนี้มีรถของโรงพยาบาลเซนต์แมรี่นะครับของ อ่าจังหวัดนครราชสีมาครับ
มีนำผู้ได้รับบาดเจ็บเข้ามาส่งเพิ่มเติมนะครับ
ซึ่งตอนนี้มีผู้ที่ได้รับบาดเจ็บนะครับยังพักรักษาตัวอยู่ภายในห้องฉุกเฉินครับสามสิบเอ็ดคนนะครับ ครับ
แล้วก็เดี๋ยวอาจจะต้องมีการประสานกับโรงพยาบาลโดยรอบนะครับ
อีกครั้งหนึ่งว่ามีผู้ที่ได้รับบาดเจ็บรวมแล้วตอนนี้อยู่ที่เท่าไหร่นะครับ
อันนี้เป็นยอดคร่าวครับที่โรงพยาบาลแห่งนี้ครับ
ขอบคุณนะครับคุณคารินครับผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีนะครับ
ก็ไปที่โรงพยาบาลนะฮะเพื่อไปดูว่าที่นั่นเป็นยังไงกันบ้างนะครับ
เพราะว่าเจ้าหน้าที่กำลังปฏิบัติการอยู่ในการช่วยเหลือผู้ที่ยังติดอยู่ในห้าง
แล้วก็คลี่คลายสถานการณ์เรื่องของคนร้ายที่ก่อเหตุกราดยิงวันนี้
หลบซ่อนตัวอยู่ในพื้นที่ของห้างนะครับ